ไปต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสามปีถึงขั้นกับเป็นเดือดเป็นแค้นขึ้นมาครับหลังไปได้ยินว่ามีอดีตสามีของภรรยาตัวเองเนี่ยไปบอกชาวบ้านว่าตัวเขาชอบไปขโมยแม่ยางของชาวบ้านเป็นขายนะฮะแล้วก็สุดท้ายทนไม่ไหวเอามีดไปจ้วงแทงจนชายคนนั้นเสียชีวิตไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อม
กันครับ
นางเดินเทพศักดิ์อายุหกสิบสามปี

เมื่อเห็นนายเทพประสิทธิ์เทพศักดิ์หรือเอกลูกชาย
เสียชีวิตคาอ้อมกอดของเธอ
หลังถูกนายจักษุนันเพ็งสกุลหรือปาด
ใช้มีดแทงแล้วหลบหนีไป

จุดเกิดเหตุอยู่หน้าบ้านนายสิทธาระวังหรือสิทธิ์
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและเป็นคนกลางที่เข้าไปห้าม
นอกจากนี้ยังพบกองเลือดและมีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวร่วม สามสิบ เมตร
สิ้นสุดที่หน้าบ้านนางเดิน
และหน้าบ้านก็มีร่างนายเอกเสียชีวิตในสภาพนอนหงายไม่ใส่เสื้อ
นุ่งกางเกงขาสั้นถูกแทงสี่แผล

ก่อนเกิดเหตุในปาดไปต่อว่าเธอและลูกชายที่บ้าน
กล่าวหาว่าลูกชายเธอไปใส่ร้าย
ว่าเขาขโมยไม้ยางพาราชาวบ้านไป

จนนายสิทธาเพื่อนบ้านได้ยินจึงเข้าไปห้าม
และพานายปาดกลับบ้านซึ่งห่างออกไปเพียงหนึ่งร้อยเมตร
ระหว่างทางในปาดก็ยังคงตะโกนด่านายเอกผู้ตายอยู่ตลอดเวลา
นายเอกจึงเดินถือพระตามไป
ก่อนทั้งคู่จะทะเลาะกันอีกครั้ง
ครั้งนี้ในปาดชักมีดจ้วงแทงนายเอกไม่ยั้ง
เลือดท่วมตัวแล้วหลบหนีไป
ทิ้งรองเท้าไว้ให้ดูต่างหน้า
ส่วนนายเอกนอนหายใจรวยรินอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
นางเดินเห็นลูกถูกแทงต่อหน้าต่อตา
ก็เข้ามาพยุงร่างลูกกลับบ้าน

เมื่อถึงหน้าบ้านนายเอกก็ขาดใจตายขาอ้อมกอดเธอ
นางเดินบอกว่าหลังนำศพลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาก็มีเพียงโลงศพและทูบหน้าโลง
ไม่ได้ประดับดอกไม้เหมือนคนอื่น
เพราะฐานะยากจนไม่มีเงินจัดงานศพ
ต้องยืมเงินชาวบ้านมาจัดงานศพให้ลูก
จากนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร
เพราะสามีก็ตายไปแล้วลูกก็จากไปอีก
ชีวิตไม่เหลือใครฐานะก็ยากจน
ไม่คิดว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียง
จะมาฆ่าแกล้งกันง่ายขนาดนี้
แม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ได้แต่ร้องอย่างเดียวอะ
อุ้มลูกมาที่บ้านคอมาที่บ้าน

แม่ว่าไปตามไปตามเพื่อนมา
แล้วก็ว่าที่เขามีรถยนต์นะนะ
ว่าพาไปหาหมอยืนอยู่หน้าบ้านพ่อตา

มันว่าแม่จะไปแจ้งนายอะไรมัน
มันจะทำแม่อีกอะ

นายเอกผู้ตายเคยอยู่กินกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อนางจุกมีลูกด้วยกันสองคน

คนโตอายุสิบหกปีส่วนคนเล็กอายุเจ็ดขวบ
แต่เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายเอกผู้ตาย

ถูกคุมขังในเรือนจำสี่ปีหกเดือน
เมื่อออกมาได้ไม่นานก็มาถูกจับในคดียาเสพติด
ถูกจำคุกอีกหนึ่งปีหกเดือน
ระหว่างนั้นนางจุกภรรยาก็ไปอยู่กินกับในปาด
ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
ส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจสภ.ถ้ำพันราได้เรียกตัวนางจุกไปสอบปากคำแล้ว
และเตรียมออกหมายจับในปาดในข้อหาฆ่าผู้อื่นคาดว่าไม่เกินสองวันน่าจะจับคนร้ายได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน